คุณผู้ชมคะข่าวนี้บอกเลยว่ามาช้าแต่มานะคะ
สำหรับช่องที่แบบว่าหลายคนช่วงนี้เขาทำยูทูปกัน
บ้านนี้หลายคนอยากดูความน่ารักของน้องโนล่ามากเลย

คือนานทีกว่าเขาจะลงรูปให้ดูคุณผู้ชม
แต่มาคราวนี้มาทั้งรูปมาทั้งคลิปให้ได้ติดตามกันเลยค่ะ
ก็เป็นชื่อของลูกสาวสุดที่รักของคุณเจนี่เขาแหละนะคะ
คุณเจนนี่แล้วก็คุณ มิก กี้ ย้ายบ้าน

ใช้เวลาอยู่ด้วยกันด้วยการพาน้องโนล่าเนี่ยไปสวนสัตว์แล้วนะคะ

สาวเจนี่เนี่ยเปิดโอกาสให้แฟนคลับเนี่ยส่งคำถามมาเลยค่ะ
ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเธอของสามี

ซึ่งแฟนนี้นะคะส่งคำถามเข้าไปเยอะเลย
ซึ่งแต่ละคำถามก็เด็ดทั้งนั้นเลยค่ะ
มีทั้งเรื่องเคล็ดลับหน้าเด็กตลอดการ

รวมไปถึงคำถามนี้ที่เป็นท็อปลิสต์เลยนะ

พร้อมจะมีน้องคนที่สองให้น้องโนล่าแล้วหรือเปล่า
รวมไปถึงงานละครเมื่อไหร่จะได้ชมกัน

ของมิกนี่เครดิตอยู่นี่

พี่เจมส์จะกลับมาเล่นละครอีกไหมคะ คิดถึงมากเลย
กลับแน่นอนค่ะเร็วนี้
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เคล็ดลับหน้าเด็กและสวยใสแบบพี่เจนนี่

ออกกำลังกายนอนที่เยอะ
จริงก็ค่อนข้างเป็นวิธีธรรมชาติ

อะไรไม่รู้แหละ
ฉันโฟกัสคำตอบคุณพ่อเขาอย่างเดียวเลยนะคะ

คิดก็ง่วงแล้วพอถามเรื่องมีเบบี

อันนี้ที่เอามาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคลิปเขานะ
ใครอยากดูเต็มก็ตามไปดูยูทูปเลยนะคะ

ซึ่งคุณเจนี่เนี่ยถ่ายคลิปขณะที่ลูกสาวตัวเองเนี่ยก็กำลังดูตัวเองอยู่ในคลิป

หน้าเริ่มแบบน่ารักแล้วนะคะ